ก็ประมาณนั้นแหละเสียงใครตอบ

เมื่อวานนายกรัฐมนตรีมีประชุมคอรมอนักข่าว

อ้าวนี่ก็ผมก็จะรู้ของผมอะ

จะยุบมีนาคมเลยหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละก็บอกไปงั้นแหละ

หลังการยุบสภาเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง

จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เพราะอย่างที่คุณบุ๊คเกริ่นไว้ก็คือว่าเริ่มมีความเห็นชัดเจนแล้ว
เรื่องการยุบสภากับการเลือกตั้ง เอาเรื่องการเลือกตั้งก่อน
เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมีความชัดเจนออกมาจากปากพลเอกประยุทธ์เอง
ที่หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่า ตู่พูดชัด วันกาบัตรคือเจ็ดพฤษภา
พฤษภาหกหก ส่วนเรื่องการยุบสภา ดูเหมือนว่าจะชัด
แต่เอาเข้าจริงยังไม่ระบุวันว่าจะเป็นวันไหน
นายกตอบรวมว่า ภายในเดือน มีนา
พอบอกว่าภายในเดือนมีนานักข่าวพยายามจะถามว่าต้นเดือนหรือกลางเดือน
นายกบอกเอานะ ภายในเดือนมีนา นายกตอบแค่นั้น
แต่นี่กระบวนการของนักข่าวเขาก็ไปหาข่าวเขาก็ไปหาข้อมูล
เขาก็ บอกว่ามีอยู่สองช่วงที่จะยุบสภา คือเจ็ดพฤษภาเอ่อเจ็ดมีนาหรือ สิบห้ามีนา
แต่น้ำหนักจะเทไปตรงสิบห้ามีนามากกว่าเพราะ ตู่พูดชัดยุบสภาต้นมีนา
เลิกดียุบสภาสิบห้ามีนา
มันต้องเกี่ยวกับเอาฤกษ์เอาชัยด้วย แล้วก็โยงไปถึงว่าการถือฤกษ์ถือยามเนี่ย

พลเอกประยุทธ์กำหนดไว้แล้วโดยถือฤกษ์วันธงชัยตามที่ผู้มีคำแนะนำและมีความเชื่อ
ซึ่งเป็นวันที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ
งานการจะเจริญรุ่งเรืองขณะนี้อยู่ระหว่างการตัดสินใจระหว่างวันที่แปดมีนาหรือสิบห้ามีนา
แต่มีแนวโน้มว่าจะเลือกสิบห้ามีนา
ซึ่งตรงกับวันพุธถือเป็นฤกษ์ดีในการทำกิจการงานใหม่ที่จะทำให้มีความรุ่งเรือง เป็นวันยุบสภา
แล้วมีคนไปเปิดปฏิทินปีหกหก
ปรากฏว่าวันทงชัยเนี่ย
จะตรงกับวันพุธ แล้วในเดือนมีนาคมปีนี้วันธงชัยจะมีห้าวัน วันพุธ
ที่หนึ่งวันพุธที่แปดวันพุธที่สิบห้าวันพุธที่ยี่สิบสองและวันพุธที่ยี่สิบเก้า
ฉะนั้นตอนนี้ ทิศทางสื่อเขา เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นวันที่สิบห้า ทีนี้ พอรู้วันเลือก
ตั้งแล้ว พอรู้วันยุบสภาแล้วรู้วันเลือกตั้งแล้ว วันเลือกตั้งนั้นเจ็ดพฤษภา
สิ่งที่ต้องรู้ต่อ ก็คือว่า รัฐบาลนี้ รัฐบาลชุดเก่าที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย
จะรักษาการไปนานแค่ไหน เอาตรงนี้ก่อน ถ้าการเลือกตั้ง เป็นต้นเดือนหรือกลางเดือนพฤษภา

คิดกันไว้เป็นวันที่เจ็ด เลือกตั้งเสร็จ กว่าจะประกาศผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็น
ทางการนะ อย่างเป็นทางการ ก็คือโน่นเดือนกรกฎา พอประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว
ขั้นตอนจากนั้นจะเป็นยังไง ก็จะเป็นขั้นตอนของ การเสด็จพระราชดำเนินเปิดสภา

ก็เป็นขั้นตอนการเลือกประธานสภา
ซึ่งคิดกันว่า น่าจะเป็นกลางเดือนกรกฎา
พอได้ประธานสภาแล้วก็เป็นการ เลือกนายกรัฐมนตรี
หมายถึงว่านำรายชื่อประธานสภาขึ้นทูลเกล้าแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ
ก็จะเป็นขั้นตอนเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็จะรอโปรดเกล้าแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรี

ขั้นตอนการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเนี่ยจะเป็นปลายเดือนกรกฎา
หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการตั้งคณะรัฐมนตรี
เมื่อได้คณะรัฐมนตรีแล้ว
นายกก็จะนำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณ
ซึ่งน่าจะเป็นต้นเดือนสิงหา

ทั้งหมดนี้แปลว่าคอรมอชุดนี้
จะรักษาการไปอีกประมาณสี่เดือนกว่านะ
คือถึงต้นเดือนสิงหาคม
ทีนี้ถัดมาสิ่งที่พวกเราจะต้องรู้
และควรรู้นักการเมืองต้องรู้

คือรัฐบาลรักษาการ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้

หน้าที่ของรัฐมนตรี ต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้

ไม่อนุมัติงานหรือโครงการที่ไม่สร้างความผูกพัน กับครม.ใหม่
ไม่แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการพนักงานหรือให้พ้นตำแหน่ง
เว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากกกต.

เว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากกกต.
ไม่ใช้ทรัพยากรบุคลากรกระทำที่มีผลเลือกตั้ง
ไม่ฝ่าฝืนระเบียบกรกต.

ไม่จัดโครงการที่เป็นการเอาเปรียบ
ไม่มีการประชุมคอรมอสัญจร
ไม่มีการจัดประชุมที่ใช้งบยกของรัฐ
นี่นี่นี่สิ่งที่ ไม่ควรทำและทำไม่ได้
ทีนี้ถามว่า ในช่วงที่รัฐบาลรักษาการเนี่ย
นายกปรับคอรมอได้ไหม

แล้วในช่วงคอลโลมอรักษาการถึงจะมีคอรมอบางคนลาออก
อันนี้ไม่กระทบต่อคอรมอรักษาการ

คอลโมยังสามารถประชุมได้ตามปกติ
นี่คือสิ่งที่เราควรรู้และต้องรู้
ผมว่าเรื่องสำคัญที่สุด ของคอรมอรักษาการคือจิตสำนึกครับ
บางเรื่องเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ชัด ให้ละเอียดเจาะจง
แต่มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึก
โดยเฉพาะ พลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตร
ซึ่งตอนนี้ ท่านออกต่างจังหวัดคิวยาวเหยียด
แล้วก็ไปโน่นไปนี่ ก็แน่นอนนะครับ
เมื่อไปเนี่ยฝ่ายประจำเขาก็ต้องหาเหตุผลในการไป
ไปเยี่ยมโครงการนี้ไปเยี่ยมโครงการนี้
ถือว่าไปงานในหน้าที่
แต่ที่มันลึกมันเหลื่อมล้ำกันก็คือว่า
มันมีเรื่องการเมืองแฝงอยู่ด้วย
ฉะนั้นในภาวะอย่างนี้เนี่ย
การไม่เอาเปรียบพักอื่นเขา

อันนี้ถือว่า เป็นจริยธรรม
ในอดีตก็เคยมีนายกมีรัฐมนตรี
ที่แสดงถึงความมีจริยธรรม
ไม่เอาเปรียบคนอื่นก็เคยมีมาแล้ว
ในอดีตก็เคยมีนายกรองนายกรัฐมนตรี
ที่ทำอะไรเอาเปรียบคนอื่น

ก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านทั้งสองคนเนี่ย
จะให้สังคมการเมืองเขาบันทึก

มาเรื่องประเด็นการหาเสียง

เพื่อนผมในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย

เขาปูพื้นให้เห็นว่า ขณะนี้เนี่ยสภาพหนี้ประเทศอยู่ในภาวะอะไร
เขาบอกว่ารัฐบาลนายกลุงตู่ขยันกู้จนก้อนหนี้เป็นก้อนโต
ภูเขาเหล่ากาต้องใช้เวลาล้างหนี้กันอีก ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
เขาบอกว่าช่วงที่แปดปีที่ผ่านมาคนไทยต้องแบกหนี้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ของลูกหนี้บัตรเครดิตมีหนี้นุงนังพร้อมกันหลายบัญชีมียอดหนี้สูงเกินสิบเท่ายี่สิบห้าเท่าของรายได้ต่อเดือน
นี่คือสภาพหนี้ของประเทศทีนี้เขาก็มาปิดท้ายว่า เห็นสภาพหนี้ของประเทศแบบนี้แล้ว
สงสัยว่าที่พรรคหลายพรรค ที่พยายามตีปี๊บว่า จะลดหนี้ทั้งดอกทั้งต้น
ให้กับลูกหนี้ทุกคนยาวถึงห้าปี จะยดลดหนี้ทั้งดอกทั้งต้น ที่ลูกหนี้แบกเกินไม่หนึ่งล้านหนึ่งล้านบาทต่อราย
มีอยู่ สามสี่ พรรค ที่ออกโฆษณาเรื่องลดหนี้ พักหนี้ลดดอก
คำถามที่แม่ลูกจันทร์เขาถามก็คือว่า นี่มันไม่ใช่ของฟรี
หนี้เงินกู้ทุกบาททุกสตางค์มันต้องมีต้นทุน
นโยบายพักหนี้ทั้งดอกทั้งต้นจะเป็นภาระให้รัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ให้แทนประชาชนเป็นเวลาสามปีถึงห้าปี
ถ้ามีหนี้เงินกู้ประชาชนสี่ล้านบัญชี ยอดหนี้รวมกันสามล้านบาท
เฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองแสนล้านบาทต่อปี
แถมรัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเงินกู้ตัวเองอีกสามแสนล้านบาทต่อปี
ถามว่าจะหาเงินมาจากไหนครับ
ฉะนั้นในฐานะคนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราก็ต้องรู้เท่าทันครับ
เห็นป้ายแล้วเนี่ย ต้องถามตัวเองว่ามันทำได้อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ขึ้นอยู่กับความเชื่อจิตสำนึกของนักการเมือง
และเราคิดว่าเราควรจะรู้เท่าทันนักการเมืองด้วย
หมดสมัยแล้วครับ ที่ประชาชนอย่างเราเราปล่อยให้นักการเมือง บอกยังไงเราก็เชื่อตามนั้น
ผมว่าเราต้องเจ็บแล้วจำเอาไว้บ้าง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ